คุณสิริวัลคะโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ตอนนี้รอบธรรมเนียบรัฐบาลเรียกว่าเพียบพร้อมเลยค่ะ
เต็มไปด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าตั้งแต่เวลาประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ที่ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขอะค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มาบัญชาการ
แล้วก็ตรวจความพร้อมที่บริเวณตรง
เชิงสะพานชมัยมรุเชษนะคะตรงหน้าประตูหนึ่ง
ซึ่งเป็นประตูหลักที่นายกรัฐมนตรีจะใช้เดินทางเข้าออก
และเป็นประตูหลักที่ถ้าเราจำกันได้นะคะ
วันที่ทางกลุ่มคณะรัศดรมาชุมนุมที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ได้มีการปักหลักเปิดเวทีใหญ่ตรงบริเวณสะพานชมัยมรุเชษนะคะ
เมื่อตอนช่วงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ทางพบตรค่ะได้มาตรวจความพร้อม
ดูในการจัดวางกำลังด้วยตัวเองเลยค่ะคุณจอมขวัญ
แล้วก็มีการสอบถามไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยได้มีการสั่งเพิ่มกำลังอะไรหรือเปล่า
พบตรก็ตอบสั้นๆว่าได้ดำเนินการแล้ว
แล้วก็ไม่ตอบอะไรเพิ่มนะคะว่าจะเตรียมความพร้อมรับเหตุ
ที่จะมีการรายงานความคืบหน้าวันพรุ่งนี้หรือเปล่า
พบตรก็บอกว่าคือทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
วันนี้มาตรวจความเรียบร้อยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังตำรวจปราบปรามควบคุมฝูงชน
ก็เริ่มที่จะประจำการบริเวณรั้วด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลด้านใน
แล้วก็ตอนนี้นะคะล่าสุดเลยค่ะมีการขึงรั้วลวดขึงลวดหนามภายในรั้วทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณสิริวัลคะในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยพอพอทราบไหมว่ายังมีคอรมอหรือเจ้าหน้าที่อยู่บ้างไหมคะ
นายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลพร้อมด้วยภรรยาค่ะ
เมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเพื่อที่จะไปเตรียมความพร้อมในพิธีสวดพระอภิธรรมบิดาค่ะ
แล้วก็มีเลขาคณะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะที่ยังจะต้องดูความพร้อมแล้วก็ ความเรียบร้อยทุกอย่างในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะที่ตอนนี้นะคะ
ที่ที่ฉันเห็นว่ามีการเดินอยู่ในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะ
ตัวดิฉันเนี่ยออกมาอยู่ตรงบริเวณรั้วด้านหน้าแล้วค่ะ
คุณจอมขวัญเนื่องจากว่าตอนนี้หลังจากที่ทางตำรวจนะคะ
ได้รับรายงานว่าจะมีกลุ่มทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้เคลื่อนขบวนมาแล้วค่ะณตอนนี้นะคะ
ที่ที่ฉันเห็นสดตอนนี้ก็คือเริ่มมีการนำรั้วแผงเหล็กที่อยู่บริเวณด้านหน้าประตูหนึ่งค่ะ
คุณจอมขวัญนำมาวางอยู่บน สะพานชมัยมรุเชษแล้วนะคะ
จะปิดการจราจรตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วค่ะที่จะมุ่งหน้าไปแยกมิสักวันนะคะ
มีการเอาแผงรั้วเหล็กมาวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำเป็นทั้งหมดสามชั้นนะคะแล้วในอีกสักครู่

คุณสิริวัลเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณภูริพัฒน์เนี่ยนะคะ

คือเหมือนตอนแรกเข้าใจว่า
เป้าหมายที่จะเดินไปน่าจะเป็นธรรมเนียบแน่

ว่าอันนี้ได้ข่าวจากไหนคะแน่ใจไหมคะ

อย่างนี้ค่ะ ก็ดิฉันก็พยายามจะจะสอบถาม
มีใครบอกไหมคะ มีแล้วก็อย่างอย่างตัว

บาลตั้งแต่เวลาตอนเที่ยงเนี่ยค่ะก็เห็นว่า
รถตำรวจจอดอยู่เยอะผิดปกติ

อย่างเมื่อวานเนี่ยวันประชุมคอรมอซึ่งก็มีบุคคลสำคัญ
วันนี้เมื่อวานจะมีไม่เยอะเท่าวันนี้
แล้วพอผ่านไปประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามค่ะตอนที่พบตรมา
เริ่มที่จะมีรถรถบัสของตำรวจตะเวนชายแดน

รถตู้ตำรวจด้วยก็มีการสอบถามไป
ก็บอกว่าก็มีการรายการข่าวรายมาเหมือนกันค่ะว่า

แสดงว่ามีการยืนยันการข่าวแล้วแน่นอนว่ายังไงกลุ่มผู้ชุมนุมจะต้องมาที่นี่
แต่ทีนี้ก็มีการประเมินกันอีกนะคะว่าคุณจอมขวัญว่า
แล้วอาจจะไปที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
ปักหลักชุมนุมมาก่อนอันนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าถ้าหากว่า
มาถึงธรรมเนียบรัฐบาลแล้วจะมีการเปลี่ยน
เคลื่อนผ่านธรรมเนียบรัฐบาลและมุ่งหน้าไปทางแยกมิสักวันผ่านถนนราชดำเนินใน
แล้วจะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีประชาธิปไตยเลยหรือเปล่า
อันนี้ทางสื่อมวลชนเนี่ยค่ะก็ยังต้องรออยู่ตอนนี้
ขึงรวดหนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณจอมขวัญ
ตรง สะพานชมัยมรุเชษบนถนนถนนที่จะมุ่งหน้าแยกมิสกวันค่ะ ค่ะ
คุณสิริวัลคะยังไงขอบคุณตอนนี้ก่อนนะคะ